ซึ่งเป็นแชมป์พรีมลีกในรุ่นการล่าสุดวันนี้นะครับ
ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวกับขบวนในการแห่ฉลองแชมป์ที่ประเทศไทย
ซึ่งวันนี้ก็แหกขบวนแชมป์เนี่ยใจกลางกรุงเทพเลยทีเดียว
มีแฟนบอลชาวไทยครับไปรอต้อนรับอย่างล้นหลามครับ
เป็นไปอย่างคึกคักโดยมีแฟนร่วม หนึ่งพัน ชีวิตนะครับ
ซึ่งขบวนแห่นะครับก็นำมาโดยนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสร
และนายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภารองประธานสโมสรนะครับ
ที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่ร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วยนะครับ

จะเดินทางไปสักการะสารหลักเมืองและองค์พ่อจตุคามรามเทพที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และต่อด้วยพานักเตะและทีมงานนะครับไปพักผ่อนเป็นการส่วนตัวที่จังหวัดภูเก็ตครับ